ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับมาวินผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่สพเมืองนครสวรรค์
ชุดปราบรามยาเสพติดเขาจับกลุ่มตัวมาสุดท้ายเนี่ยถูกทำร้ายนะถูกรีดทรัพย์อะไรตามข่าวก่อนหน้านี้
จนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เนี่ยเป็นคนเปิดเผยเป็นคนแรก ใช่ค่ะ
แต่ตอนนั้นเปิดเผยทางข้อความก่อน อ่าอีกไม่กี่วันต่อมาทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ใช่ค่ะคืนวันเสาร์
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเปิดเผยคลิปเลย แล้วก็มีการเปิดเผยพูดต่อลักษณะประมาณว่า อ๋อ
ที่ต้องเปิดเผยคลิปเพราะว่าตำรวจชั้นผู้น้อยมาร้องทนายตั้มเอาคลิปมาให้
ความจริงคลิปเนี่ยให้กับบุคคลคนนึงไปก่อนแล้ว ไม่เปิดเผยคลิปสักที แต่ว่า
สุดท้ายเอาเป็นว่าเรื่องราวมันก็มาถึงเหมือนที่ท่านทราบ
เมื่อวานนี้ทนายเดชาเนี่ยตอนที่รู้ข่าวว่าอดีตภูมิกับโจ้ถูกจับแล้วเนี่ย
ยังโพสต์บอกว่าใครช่วยถามหน่อยว่ามีการเรียกเงินรีดเงินยี่สิบล้านอะไรยังไงไหม
นี่นะฮะ ล่าสุดวันนี้นะครับทนายเดชา วันนี้ไปที่สอนอโคกครามนะครับ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่โพสต์เอาไว้บอกว่าจะไปแจ้งความทนายตั้มเนี่ย
วันนี้ไปนะฮะนี่คือภาพวันนี้นะครับ ทนายเดชาเนี่ย ไปแจ้งความเอาผิดกับทนายตั้ม
บอกว่าไอ้การโพสต์ต่างการให้ข้อมูลต่างเนี่ย มันเข้าข่ายลักษณะหมินประมาท
ด้วยการโฆษณาแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ด้วย นี่นะฮะ
แล้วบอกเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยจะมีไป ฟ้องยังสภาธนายความต่อ
ใช่เรื่องของมารยาทในการทำงานในฐานะทนายอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องฟังทั้งสองคนเนี่ยนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ย
มันยังไงกันแน่สองทนายนี้นะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปสอบถามเพิ่มเติมจากทนายเดชาหน่อยนะครับ
นายเดชากิติวิทยานันต์นะฮะทั้งเรื่องคดีของภูมิกับโจ้ด้วย
ที่ไปแจ้งความกับทนายตั้มด้วยเนี่ยนะฮะสวัสดีครับทนายเดชาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านครับ ครับทนายเดชาเอาเรื่องคดีของภูมิกับโจ้ก่อน
ทนายเดชาเป็นคนเปิดข้อมูลเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคนแรกเลยเนี่ย
พอมาถึงณขณะนี้แล้วเนี่ยในส่วนของทนายเดชาต้องไปตามอะไรต่ออะไรยังไงไหมครับ
คือจริงแล้วผมเปิดแล้วก็จบแล้วไม่มีหน้าที่จะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ
ครับก็มีมีคนอื่นเขาปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ครับผมไม่ต้องไปตามอะไรแล้วครับครับ ครับ
ก็อยู่ที่ว่ากระบวนการจะว่ายังไงก็ว่ากันไป ใช่ครับถูกต้องครับ ครับ
แล้ววันนี้ยังไงถึงไปแจ้งความทนายตั้มเนี่ยฮะก็อย่างที่ทราบข่าวคือบอกว่าเขาไปกล่าวหา
เขาไปพาดพิงแต่อีกฝั่งหนึ่งทนายตั้มเขาบอกเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยทนายเดชา
อืม ครับอ่าไอ้ที่เขาโพสต์ไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะแต่ว่ามันมีที่ไอ้ข้อความที่มีทนายคลายทุกข์รับคลิปมาแล้วนะครับ
แล้วก็ไป เอาไปต่อรองกับภูมิกับโจ้นะนะครับเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยไม่ไม่ยอมเอาคลิปมาปล่อยเนี่ย
อันนี้ทนายตั้มเนี่ยก็ส่งไปยังทนายความคนอื่นซึ่งเขายอมรับสารภาพในรายการที่ช่องเก้าคุณทนายไปแล้วนะครับ
แล้วมันก็ไปตกอยู่กับสื่อมวลชนเยอะแยะมากมายจนชื่อเสียงผมเสียหายว่าเป็นคนตบทรัพย์ยี่สิบล้านเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องดำเนินคดีเพื่อปกป้องสิทธิ์ของผมครับครับ
ทนายตั้มบอกว่า เอาถ้าเกิดว่าจะแจ้งความฟ้องร้องเป็นคดีจริงเนี่ยทำไมไปไปยื่นตรงต่อศาลเลยมันเร็วกว่า
จะได้มีจะได้รู้กันเร็วว่าตกลงใครผิดใครถูกอะไรยังไงไปแจ้งความที่สอนอทำไม
ครับคือการไปแจ้งความที่สอนอเนี่ยมันเร็วครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คงออกหมายเรียกแล้วครับ
เตรียมเตรียมไปรับทราบข้อกล่าวหานี่แหละครับที่โรงพักอะนะแต่

เร็วกว่าเยอะครับลองถามตำรวจดูถามอายการดูนะ
เพราะว่าถ้าไปฟ้องศาลเนี่ยตอนนี้มันติดโควิดนานครับหลายเดือนครับ
กว่าจะนัดไต่สวนครับครับครับ

เดี๋ยวผมจะโทรมาแจ้งเลยว่าทนายสิทธาจะต้องไปรับทราบข้อหาเมื่อไหร่นะครับครับครับ ทนายเดชา

ก็คือเอาคลิปมาปล่อยก็ปล่อยไปแต่อย่ามาใส่ร้ายผม
อาทิตย์หน้าครับ แล้วก็วันจันทร์ สิบเอ็ดโมงเช้าผมจะไปร้องมัญญาติที่สภา
ทนายนะครับนะครับ วันจันทร์โดนอีกครับครับ จัดให้ต่อครับครับ ร้องสภาทนายความ
ผิดมารยาทอะไรต่างนะฮะเดี๋ยว
ผมก็ให้เขาตรวจสอบดูว่ามากล่าวหาผมแบบนี้ทำได้ไหมเป็นทนายนะครับ นะ ครับ
หลักถงหลักฐานก็ไม่มีมากล่าวหาผมนะครับ ครับ ครับ ครับขอบพระคุณนะครับทนาย
ชาครับขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณ ค่ะ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ล่าสุดจากทนายเดชา

คุยกับทนายตั้มหน่อย ทนาย สิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับอะต่อกันเลย
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายเพื่อประชาชนนะครับ
สวัสดีครับทนายตั้มครับ สวัสดีค่ะ

ครับทนายตั้มวันนี้ทนายเดชาไปแจ้งความ

เมื่อสักครู่คุยกับทนายเดชาบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์จะไปฟ้องทางสภาธนายความอีก

บอกทนายตั้มไปทำเขาเนี่ยพาดพิงเขาเสียหายหมินประมาทอะไรพวกนี้
เกี่ยวกับเรื่องของภูมิกับโจ้เรื่องครกเรื่องคลิปอะไรพวกนี้ฮะ

ก็จริงแล้วมันก็ฟ้องเลอะเทอะไปหมดนะครับเพราะว่าคืออย่างเอาเขาแจ้งความนะครับ
ฝ่ามันจะมีผลออกมาเนี่ยมันนานจริงหรือไม่จริงนะครับ
ให้ไปที่ศาลไปฟ้องผมโดยตรงเลยเรื่องหมินประมาทผมจะเอาหลักฐานเนี่ยไปกางให้ดูนะครับ
เพราะว่ามันจะไวกว่าเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาไปแจ้งความเนี่ยนะห้าหกเดือนก็ยังไม่ได้ไปศาลเลยนะครับ
กว่าคนจะกว่าความจริงจะปรากฏเนี่ยคนเขาลืมไปหมดแล้วนะครับแต่การไปแจ้งความเนี่ยมันก็เหมือนกับเอากระแสว่า
ว่ามีการแจ้งความแล้วนะนะครับแต่ทั้งที่ตัวเองเป็นทนายความนะครับ
ทนายเดชาเขาบอกแจ้งความตำรวจเร็วกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีหมายเรียกแล้วทนายตั้ม โอ้ยไม่
เรื่องความสัมพันธ์นะครับของคนที่แจ้งความกับ
กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยที่โรงพัก
สักครู่ทนายเดชาบอกว่าทนายตั้มยอมรับ
ทำให้คนรู้สึกได้ว่ามันคือตัวเขา
มันต้องแยกกันก่อนนะครับแยกกันก่อนว่าไอ้ไอ้ผมสื่อออกมาเนี่ย
ผมโพสต์หรือว่าทำอะไรที่ที่มีความผิดเนี่ยนะครับ
ข้อหามินประมาทเนี่ยนะครับผมจะต้องเป็นคนโพสต์หรือว่าอะไร
แต่เขาจะเอามาโยงกับคนอื่นโพสต์เนี่ยนะครับ
แล้วมาบอกว่าเป็นผมนะครับผมว่ามันมันมัน
ตลกอะนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นนักกฎหมายเราเป็นทนายความเนี่ย
เราก็ต้องทำอะไรต้องมีพยานหลักฐานนะครับสามารถจะเอาผิดได้นะครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับผลคดีนี้ผมว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหวังหรอกครับ
คือทนายตั้มผมไปได้ข้อมูลนะไปเห็นข้อมูลนะไม่ใช่ผมได้หรอก
ไปเห็นข้อมูลมาเขาบอกว่า เอาจริงแล้วเนี่ย
ไม่ได้มีตำรวจชั้นผู้น้อยแล้วมาปล่อยคลิปหรอกเป็นตำรวจแบบในโรงพักกันเอง
หักกันเองอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วก็ตำรวจกลุ่มนั้นเขาก็มารู้จักทนายตั้มสนิทกัน
มันก็เลยเป็นลักษณะมาให้ทนายตั้มปล่อยคลิปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คืออย่างนี้นะครับคนคนที่ปล่อยข่าวเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะดิสเครดิตนะครับ
แต่ถามว่าเอาที่พูดมาเนี่ยมีอะไรรองรับบ้างครับพยานหลักฐานนะครับ
ที่ผมออกมาพูดเนี่ยผมมีคลิปออกไปนะครับให้เห็นว่าผมมีจริง
มีแชทที่เขาส่งเข้ามาให้เห็นว่าผมได้รับจริงแต่คนที่พูดแบบนี้นะครับ
คือเขาก็พูดพูดไปเรื่อยอะครับว่าผมเห็นผมสนิทกับตำรวจคนนี้
ก็ต้องเป็นคนนี้แน่ที่ให้ผมนะครับมันใช่กันที่ไหนล่ะนะครับ
เรื่องระดับนี้นะครับไม่มีใครเขาอยากจะยุ่งหรอกนะครับยิ่งคนที่ใกล้ตัวผมยิ่งต้องห่างเรื่องนี้นะครับ ครับ ครับอ่าเอาละครับวันนี้ขอบคุณนะครับทนายตั้มครับยังไงคงได้ พูดคุยกัน ต่อนะฮะขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ ครับ ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ อะ ก็ได้ฟังกันไป ทั้งคู่แล้วนะคะ อะ ครับ ครับ
มันก็มีบางข้อมูลแหละที่ทนายตั้มบอกว่าศาลเร็วกว่าทนายเดชาบอกว่าสพสนเร็วกว่าเยอะรอดูแล้วกัน เขา ครับ
เขาจะโทรมาบอกใช่ไหมว่าจะมีหมายเรียกออกมาเมื่อไหร่ รอติดตามนะคะ ใช่ฮะ